รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก สวัสดีครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ
หกสิบนาทีจากนี้ไปนะครับเป็นหกสิบนาทีของความเชื่อหกสิบนาทีของความอัศจรรย์นะครับกับมูไนท์ มูเตลูไม่เข้าใครออกใครครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าสมมติเราจะนับกันจริงๆ ปีใหม่สากลเราก็ผ่านมาแล้ว ปีใหม่จีนเราก็ผ่านมาแล้ว ฮะ อืม
อาทิตย์หน้าแล้วก็ถึงเทศกาลสงกรานต์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้ว
คนแนววิทยาศาสตร์เนี่ยครับแบบผมนะ
จะต้องวิทยาศาสตร์หมดแม้ทำรายการนี้ผีขโมยเช็คบ้างแหละผีหลอก
ผีหลอนบ้างล่ะผีไม่สั่งให้ไปมีเมียใหม่เลยล่ะ
เป็นใครมาทำไมมาเพื่ออะไร
บางปีเนี่ยนะเขาจะถือปืนมา
บางทีถือมีดบางทีนอนมาบางทียิ้มบางทีลืมตาแล้วแต่นะ

แล้วที่สำคัญบอกว่าคนไทยอย่างเราคนลาวนะฮะคนลาวคนพม่าคนกัมพูชา
ดวงจะเปลี่ยนอย่างถาวร จะเปลี่ยนวันสงกรานต์
คือสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สามวันนี้แหละเขาถือว่าเป็นวันเปลี่ยนดวง
เอางี้ดีกว่านะครับไม่ต้องห่วงนะครับ
เอาเป็นว่าถ้าคุณมดดำอยากรู้คุณผู้ชมอยากรู้นะครับ
วันนี้ผมเตรียมนะฮะคนที่จะตอบคำถามให้คุณแล้วนะครับว่า
ปีนี้เนี่ยนางสงกรานเข้ามาเพื่ออะไรนะครับ
ไปพบกับอาจารย์มูของเรานะฮะมูขั้นเทพนะครับ
อาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศครับ
มูให้สุดกับมูขั้นเทพ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มูตัวพ่อ

จากนี้ต่อไปครับรายการมูไนท์ของเราจะมีอีกหนึ่งพิธีกรขั้นเทพเลยนะฮะ
เราขอเรียกว่ามูขั้นเทพเลยดีกว่า
จะมาอยู่ประจำร่วมมูไนท์กับเรา
เรียกว่ามูให้สุดกันไปเลยดีกว่า
ในฐานะที่เรียกว่าเป็นน้องใหม่ของรายการเรา

ย่างเข้าสู่ฤดูใหม่ของพระอาทิตย์
พระอาทิตย์จะโคจรยกจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ
ในวันใดของปีนั้นเรียกว่าวันมหาสงคราน
อย่างปีพุทธศักราชสองพันหกสิบนั้น
วันมหาสงครานตรงกับวันที่สิบสี่เมษายน
เวลาตีสองสี่สิบเก้านาทีสิบสองวินาที

ไม่ใช่สิบสามเมษาอย่างที่เรารู้กัน

บางปีก็สิบสามบางปีก็สิบสี่แต่ปีนี้สิบสี่

นางสงการเป็นใครชื่ออะไร
ทำไมต้องขี่นู่นขี่นี่ตลอดเวลามาจากไหน

การากินีเหมือนกับที่เขาด่ากันเนี่ยเหรอฮะ
เขาบอกว่านางสงการปีนี้นามว่ากาลกินีเทวีทรงพาหุรัตน์ทัดดอกมณฑาอาภรณ์แก้วมรกตภักษาหารถั่วงาหัดขวาทรงขอช้างหัดซ้ายทรงปืนเสด็จสายญาติหลับเนตรหลับตามาหลังกุญชรเป็นพาหนะ
ปีนี้ชื่อราการกินีเนี่ยมันแปลว่าชื่อไม่เป็นมงคล การกินีที่จะเกิดขึ้นในบุคคลใดแปลว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ที่ขาดจากศีลธรรม
นี่ไงไม่ใช่ฉันแล้วล่ะควรจะเป็นเธอเธอขาดศีลธรรมเธอขาดการไหว้พระ
เราร่วมกันทำงานอยู่ในรายการเดียวกันนะ ผู้ทำงานร่วมกันได้ด้วยดีเป็นผู้ต้องมีศีลเสมอกัน หรือใกล้เคียงกันเห็นไหม
เห็นไหม อย่างนั้นไม่ควรจะเอามาเล่นเป็นมุกให้เสียหายนั้นในซึ่งคุณธรรมในกายตน
อาจารย์แอบด่าหนูเหรอคะ ไม่ไม่ไม่

คำว่าการกินีแปลว่า

เขาเตือนคนในประเทศว่า
จงประพฤติตนให้มีฮีริและโอตปะ

อย่าไปประมาทคิดว่าไม่มีใครรู้

ค่ะค่ะค่ะอย่าประมาท

ให้มีฮิลลิและโอตาปะ
รู้จักผิดชอบชั่วดี

โกรธให้อภัยหยอกล้อเล่นกันได้

จะมีผลอะไรต่อบ้านเมืองเราหรือเปล่า

นางสงการชื่อกาลากินีปุ๊บตกอกตกใจกันแล้วนี่
อย่าตกใจ ตัวเราจะเป็นอะไรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการกระทำทางกายวาจาและใจของเรา
เมื่อเรารู้แบบนี้เนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังกายที่จะไม่ทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายผิดศิลธรรม
วาจาก็ต้องละต่อการพูดปดพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ
คือคำที่ผิดไงสี่ประการนี้ใช่ไหมเขาถึงได้ส่งอาจารย์มาอยู่ตรงนี้ไง
อาจารย์นี้เขาบอกนี้เทวีทรงพหุรัตน์ทัดดอกมณฑาอาภรณ์แก้วมรกตภักษาหารถั่วงา
แปลว่าอะไร ภักษาหารถั่วงาก็แปลว่าอาหารพื้นพื้นพืชผลทางการเกษตร
หรือว่าประเภทแบบสมุนไพรไทยเนี่ยมันจะมา
แต่อาจารย์มองว่าเป็นการแปรรูปนะ อ๋อไม่แปรรูป
หัดขวาทรงขอช้างหัดซ้ายทรงปืน
อุ้ยมันคือสื่อความหมายว่าอะไรรู้ไหม
อันดับแรกนางกาลิกินีเสด็จบนหลังช้างใช่ไหม อ่า

เสด็จมาในเวลามหาสงกราน

ข้อที่สองผ้าหัดขวาทรงขอช้าง
เพราะเสด็จมาเป็นบนหลังช้าง
ขอตะขอเนี่ยใช้สำหรับบังคับช้าง

ปืนนี้ข้าไม่ได้ยิงปกติยิงปืนต้องยิงมือขวา
มีคำว่าเกณฑ์พิรุณศาสตร์

ปีนี้อังคารเป็นอธิบดีฝน

ตกในมหาสมุทรหกสิบห่า

เกณฑ์ธาราธิคุณ อาโปน้ำมากน้ำท่วม
เกณฑ์นาคราชให้น้ำปีรกา
นาคให้น้ำสี่ตัว
เกณฑ์ธัญญาหารชื่อวิบัติ
ข้าวกล้าในนา
มีด้วงแมลงรบกวนข้าวกล้า
จะได้ผลหนึ่งส่วนเสียหายห้าส่วน
เราขอไล่ไปเลยอาจารย์ดู
โอ้ชาวนาฟังแล้วชาวเกษตรกรฟังแล้วนะ

คืออย่างนี้ครับเกณฑ์นาคให้น้ำหรือนาคาราศาสตร์
เนี่ย นาคให้น้ำสี่ตัว

ถ้านาคให้น้ำมากตัวน้ำน้ำจะน้อย

ถ้านาคให้น้ำน้อยตัวน้ำมาก

นี่คือรู้กันเลยเนี่ยแสดงมันขัดกัน
เพราะอะไรปีนี้นาคให้น้ำสี่ตัวทำไม
นาคให้น้ำสี่ตัวห้าตัวหกตัวเนี่ยแสดงว่านาคให้น้ำน้อย
เพราะว่านาคมันให้น้ำเยอะหลายตัว
เออไอ้ที่ไอ้ตัวที่สี่มันคงให้แล้วมั้ง

ไม่รู้ไงว่าใครให้แล้วหรือไม่ให้
แต่ไอ้หาโบราณเนี่ยแปลว่างี้
กี่หาน้ำกี่ฝนตกกี่หาเนี่ยเขาจะวางกระป๋องไว้ในที่กลางแจ้ง
แล้วถ้าน้ำฝนมันตกเต็มหนึ่งเขาเรียกหาหนึ่ง
ฝนตกเนี่ยนับเป็นหาไปเวียนไป

จะพูดให้ฟังนะชาวนาทั่วไปเนี่ยจะต้องปรึกษาเกษตรอำเภอเกษตรตำบล
หรือหาลูกบุตรชายบุตรีที่ไปเรียนการเกษตรหรือมีความรอบรู้เนี่ย
มาให้ความรู้อย่าผีผลามในการเพาะปลูกแบบปลูกยิ่งเยอะยิ่งดีผิด
อย่าไปทำงั้นก็ต้องหาความรู้ข้อมูลว่าปีนี้ที่เราเคยปลูกข้าวไม่ได้ราคา
มาปลูกพืชมาปลูกสมุนไพรแล้วมาเปลี่ยนไหมที่เขาปลูกแล้วมันมีกี่มีชาติ
ก็คือด้วงแมลงมันจะกัดกิน ก็ทำโรงเรือนสิครับทำโรงเรือนจะปลูกผักกาด
จะผูกอะไรก็ตามที ทำโรงเรือนขึ้นมาพอประมาณแบบพอเพียงแบบที่พ่อหลวงในการที่เก้าท่านให้ไว้พอเพียง ครับ
แล้วก็ถ่ายขึ้น เฟซบุ๊ก ครับนี่คือคือพืชปลอดสารพิษตอนนี้โตแล้วกี่กอประกาศขายขายจบตั้งแต่ยังไม่ได้ออก
ทำยังไงปีสงการที่ดวงจะเปลี่ยนเราจะมูกันยังไงถึงจะได้ใจ
มูที่ไหนถึงจะดีมูที่ไหนถึงจะเด็ดต้องบอกว่าอาจารย์ลักษณ์มูขั้นเทพมาแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามามูกันต่อ
เรื่องดวงบ้านดวงเมืองหลังจากสงการแล้วดวงใครจะดีดวงใครจะ
ไม่หมดอีกเหรอดวงบ้านดวงเมืองอีกแล้วเหรอ
ไม่ดวงไม่ดวงดวงคนละอันนี้ดวงคนละ
ลึกเจาะลึกดวง สิบสองราศีเจาะลึกเลยนะดีไหม ราศีไหนแบบทำบุญอย่างไร ราศีไหนจะมีเมียน้อยเงี้ยดีไหม โอเค ราศีไหนจะรวยดีไหม อย่างนี้เลย จะ ไปที่ไหนเออ เอาเอาเอาเอาอย่างนั้นเอาอย่างนั้น โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอากลัวอย่างนั้นกลัวเออเออเออเออเอาโอเค เอาเอาเอาเอา เออเออ ดี เอาแบบเป๊ะๆเลยนะนี่ไง วันนี้มูไนท์ที่นี่ที่แรกและที่เดียว เปิดดวงแบบเจาะลึกถึงแก่นใน
อย่างหนัก โดยตัวมะดำเองทำมาหลายปีแล้วคุณหนุ่ม นี่ไง ทำอะไร
คือที่วัดพระพิเรนเนี่ยอยู่ตรงสี่แยกวรจักรเนี่ย
เขาก็จะไปเอาศพของพระไม่มีญาติที่สิ้นที่โรงพยาบาลสงฆ์อย่างเงี้ย
เขาก็จะมาชาปนกิจศพพระวันที่สิบสามเมษายนหรือวันสงกรานต์
เขาเชื่อว่าแบบว่าเป็นการทำบุญตัวเองไปรู้สึกว่า
ดี ดีเหมือนเป็นการที่แบบว่าสะเดาะเคราะห์สะเดาะทุกข์สะเดาะโศก
อย่างนี้ไม่รู้ไปถูกป่ะบางคนก็บอกว่าวันสงการไม่ให้ไปงานศพ
ไม่ให้ไปทำบุญอะไรอย่างนี้ตัวหนูเองทำอย่างนี้ถูกไหม
คือหลักเดิมเลยของวันมหาสงกรานหรือช่วงสงกรานเนี่ย
ทุกคนต้องกลับบ้าน หมายถึงว่าใครอยู่บ้านเกิดเมืองนอน
อยู่จังหวัดใดก็จะกลับบ้านเกิดเมืองนอนตน เพื่อไปทำบุญทำกุศล
ร่วมกับเครือญาติของเรา มันจะเป็นที่กำหนดได้หมายรู้เลยนะว่า
สงกรานเป็นเรื่องของคนไทยทุกภาคที่คนใต้คนอีสานคนเหนือต้องกลับบ้านเกิดเมืองนอน
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าช่วงสงกรานทุกปีจะมีอุบัติเหตุสูงมาก
เพราะคนกลับบ้านกันเยอะมาก รถทัวร์ รถไฟเครื่องบินเต็มหมดอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องวางแผนให้ดีนะครับในการเดินทางกลับ
นี่ไปทำบุญที่ไหนหลักใหญ่ใจความต้องไปทำบุญณบ้านเกิดเมืองนอน
เพราะมันมีคำว่า ผีบรรพบุรุษวิญญาณโคตรเง่าสักหลาดปู่ย่าตายาย

พอลูกหลานไม่ไปทำบุญให้เขาก็รอเกอร์เขาก็สาบแช่ง
โบราณว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกหลานจึงมักมารวมชุมนุมกัน
ไปทำบุญกระดูกปู่กระดูกย่ากระดูกตากระดูกยายกระดูกบรรพบุรุษ
กระดูกพวกนี้บางส่วนถูกเก็บห่อผ้าขาวหรือใส่โกรธไว้ที่บ้าน
บางส่วนถูกก่อเจดีไว้ที่วัด เพราะฉะนั้นวันมหาสงกรานถามว่าไปทำบุญที่ไหน
ก็ไปทำบุญที่บ้านเกิดเมืองนอนตัวเอง ส่วนมดดำนี่เขาไปทำบุญกับกับพระที่มรณภาพแล้ว อืม
แล้วไปทำบุญกระดูกเนี่ยก็ถือว่าดีเพราะพระพระเหล่านั้นท่านก็จะได้ให้พร
ร อ๋ออย่างคุณพ่อคุณแม่ผมอย่างเงี้ยอยู่ที่บ้านส่วนหนึ่งอยู่ที่วัดส่วนหนึ่งเงี้ยเราก็ต้องทำทั้งสองที่ไหมฮะ
ทำที่ใดก็ได้แล้วแต่เราสะดวกจะทำสองที่ยิ่งดีแล้ววัดก็จะกำหนดเลยนะว่าสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยวันไหนเนี่ยเขาจะวันบางสกุล
แล้วปีนี้ให้ไปไหว้พระเสริมดวงอะไรที่ไหนที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเด็ดเด็ดเลยอาจารย์
อาจารย์ไม่เคยเห็นพระศักดิ์สิทธิ์องค์ใดที่จะศักดิ์สิทธิ์เท่ากับพระองค์นี้เลยนะ
คือพระพุทธศรีหิง เออพระพุทธศรีหิง
พระพุทธศรีหิงเขาจะตั้งสนามหลวงเดิมทีเดียวแต่ไม่รู้ปีนี้จะตั้งตรงไหนนะ
เขาจะให้คนส่งน้ำ เป็นพระศักดิ์สิทธิ์พระพุทธสิหิงค์เมืองเหนือก็มี
เมืองใต้ก็มีคือเมืองนครแล้วก็กรุงเทพก็มี ก็จะ ส่งน้ำแต่พระที่คนไปส่งน้ำมากที่สุด อ่า อ่า
มืดฟ้ามัวดินและเป็นการส่งน้ำใกล้ชิดที่สุดเอาพระจากพระโบสถลงมา
สัยแล้วแห่ถูกต้องพระสัยเขาจะลากแห่ไปแล้วก็มาให้คนส่งน้ำ
ที่หนอง เขาจะเชิญเอาลงมาจังหวัดหนองคายเห็นไหมนึกออกเลย
คุณมดดำพาผมไปใช่ไหม ทุกคนเข้าไปวัดพระไสยเนี่ยนะ
หลวงพ่อพระสัยเนี่ยเป็นพระที่พญานาคสร้าง หมายความว่า พระราชธิดาในพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชสร้างพระสามองค์ตามนาม
พระศุกร์ พระสัยพระเสริมพระศุกร์นำข้ามมาเมืองไทยแล้วจมในแม่น้ำโขง
จนทุกวันนี้ไม่มีใครเอาขึ้นมาได้ ชื่อเวิร์นพระศุกร์ ก็ยังอยู่ใต้แม่
องค์สำคัญอยู่ที่วัดโพชัยพระอารามหลวง จังหวัดหนองคาย แล้วเป็นจังหวัดแรกที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าหัว

พระพุทธราชบพิษพระประจำพระองค์
ถวายทุนกล้าถวายนะไปยังจังหวัดนี้

เพราะฉะนั้นสงกรานเนี่ยเคยดูนะ ทุกคนที่เป็นชาวอีสาน
พอทำบุญกระดูกญาติของตัวเองเสร็จแล้วก็ต้องหากัด

ปีนี้น่าจะไปประมาณวันที่

สิบสามสิบสี่สิบห้า อ๋อเขาจะจะเชิญออกมาสามวันเลย

แล้วก็ตั้งไว้ที่วิหารด้านหน้า
ให้คนส่งน้ำเอามือจับองค์ท่านได้เลย
แต่ปีนี้เป็นปีแห่งพญานาคาราชไปส่งน้ำ
เพราะว่าตอนที่หล่อพระสามองค์เนี่ยหล่อไม่เสร็จหล่อไม่เสร็จหล่อไม่เสร็จ
อยู่ดีก็มีชาตาชีปะขาวในว่าเป็นพญานาคแปลงกายมา
ช่วยหล่อปุ๊บเสร็จเลยแล้วตามชีปะขาวนี่หายไปหมดเลย
นี่คือเรื่องที่เขาเล่ากันมา

ทีนี้ถ้าจะมาถามอาจารย์ถึงเรื่องดวงของเศรษฐกิจแล้วก็การเงินบ้าง

ดาวที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจเนี่ยคือดาวสุก

มีสิทธิ์ฟุบและฟื้นตามใจคน

เรื่องทุกเรื่องโศกอันยิ่งใหญ่ของคนไทยจะมีเรื่องอะไรมากกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไม่มี
แต่การป่วยใจมิได้ดำรงคงไว้ซึ่งสิ่งที่จะทำให้เรานั้นเริ่มฟื้นตัวได้
เพราะฉะนั้นเวลานี้นะ ถ้าใครคนไทยมีสติแล้วฟื้นตัวจากการหายป่วยใจ
ลงมือทำในขณะที่คนอื่นป่วยใจป่วยกายอ่อนแอสะเงาะสะแงะ หมดกำลัง
ลุกขึ้นมาทำอะไรปุ๊บมันจะได้โอกาสมากคนอื่น
มันเป็นเวลาของคนขยันดาวมุตยูเข้าสู่เรือนการ เดือนชะตาของดวงเมืองเนี่ยแปลว่า
ดวงเมืองอยู่ราศีเมษดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวของราศีเมษ
กล้าแข็งขยันให้ทายอังคาร เมื่อดาวอังคารเป็นอธิบดีด้วยปีความหมายว่า
ใครขยันในปีสองพันหกสิบนี้ขยันแล้วรวยก่อร่างสร้างตัวได้ประสบความสำเร็จฟันธง
ธุรกิจที่จะมาแรงสุดมาแรงสุดคือธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์จะมาแรงมาก
จะเกิดปรากฏการณ์เหมือนปีเมื่อปีสองพันร้อยสามสิบเอ็ดพศ
สี่ สามห้า ทั้งที่มีภาษีขึ้นขนาดนี้นะอาจารย์บอกว่ามันจะดีขึ้น
อาจารย์ดูจากดาวเสาโคจรปื๊ดป๊าดในช่วงปลายปีสองพันหกสิบแปลว่าอะไรรู้ไหม
อันนี้เป็นคำพยากรนะ ถ้าไม่แม่นคนหน้าแหกคือรักเลขานิเทศ
ไม่ใช่มดดำที่มาทักทวงอยู่ จากปีสองร้อยหกสิบนี้เป็นต้นไปดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวตัวแทนอสังหาริมทรัพย์นะ
ในรอบห้าปีแปลว่าจากปีสองพันหกสิบไปห้าปีเนี่ยนะอสังหาริมทรัพย์จะอยู่ในช่วงขาขึ้น
ราคาจะขึ้นการลงทุนการขยายตัวตั้งจังหวัดต่างๆที่เป็นหัวเมืองสำคัญ
จะมีการลงทุนการจ้างงานคึกคักมาก
แปลว่าตอนนี้มีกลุ่มทุนข้ามชาตินะ

เมื่ออสังหาริมทรัพย์มันขยับตัวแปลว่าอะไร
แปลว่าธุรกิจอื่นมันจะขยับตาม
ราศีอะไรบ้างที่จะดีในช่วงของสงกรานต์?
ในห่วงช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ดาวดวงหนึ่งโคจรวิปริต

ตั้งแต่ยี่สิบสามมีนาคมถึงสิบแปดเมษายน
ยึกยักษ์จากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูและย้อนกลับ
แล้วเดี๋ยวจะเดินหน้าอีกครั้งในวันที่หนึ่งธันวาคม
แบบไปแล้วไปรับไม่กลับมาพิจิกอีก
ดาวเสาร์นี่ถือว่าไม่ไม่ไม่ดี ใช่ไหมฮะ ไม่ดีใช่ไหม อาจารย์
ดาวเสานี่แปลว่าเป็นตัวแทนของโทษและทุกกรรม
ที่คนคนนั้นกระทำในทางร้าย
มันจะส่งผลกระทบต่อความยืดเยื้อ
ทำไมเหรอทำความ ชั่วอะไรเอาไว้เหรอมันถึงต้องตกใจ ฮะ

ฟังแล้วก็ตกใจไงตกใจแทนหลายคน
ดาวเสาส่งเอฟเฟคกับคนที่เกิดราศีอะไรบ้างฮะ
ในปรัชญาทางโหรศาสตร์กล่าวว่าโทษทุกข์ให้ทายเสา
แต่ไม่ได้หมายความว่าพระเสาคือเจ้าแห่งโทษทุกข์

ผู้ที่ได้รับผลที่จะทายต่อไปนี้นั้น

เพราะฉะนั้นคนที่เกิดราศีพิจิกษ์ราศีพฤศพ
ในห่วงประมาณประมาณ นะสองปีที่ผ่านมา

และยาวไปจนถึงวันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ย

เสาทับพิจิก เสาทับลักษณ์ทับจันทร์จะพันร้ายเกิดวิบัติชิบ ฮะ

เพราะฉะนั้นถ้าที่ฟังอาจารย์มาแล้วเนี่ย
ราศีที่เราจะพูดถึงราศีแรกเลย

เราจะขอพูดถึงราศีพิจิกก่อน
คนเกิดราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนดังก็มากนะ
อย่างพี่เบิร์ดทงชัยก็พิจิก
พี่ม้าออนภากฤษฎีก็พิจิก

มีสิ มีสิ เขาต้องเกิดตามราศี มีนะคะ
เพราะฉะนั้นเมื่อดาวเสาโคจรทับถึงชะตาเกิด
เป็นประถมเหตุให้กล่าวได้ชี้ชัดว่า
ดาวเสานั้นเปรียบประดุษกงขัง
แห่งโทษและทุกข์โคจรถึงเรือนชะตา
นับตั้งแต่ประมาณปีสองร้อยห้า
เป็นช่วงเวลาสามปีที่จะทุกข์ทรมาน

ถ้าใครอยู่ราศีพิจิกษ์แล้วเคยทำกรรมชั่วไว้

แล้วเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าคำว่าเล็งนี่คืออะไร?

คือหมายถึงว่าราศีพิจิกเนี่ยดาวเสาทัพ
ในมุมที่ทัพจะมีราศีที่ตรงข้ามกับราศีพิจิก

แล้วยังไงเล็งเล็งนี่เล็งนี่มีผลไหม
เสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุราภูมิเมนอัศดาว่าไว้
จันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ราหูเล่าโทษแท้ประเหินหิน

ในประสบการณ์ของหมอดูนี่คือภาษาหมอดูถ้าตีความคือ

ใครอยู่ราศีพฤศพจะมีปัญหาเรื่องคนรักครอบครัวคู่ครองหุ้นส่วน
จะมีเรื่องให้แตกแยกความทุกข์ความลับเปิดเผย
มีปัญหาที่จะนำไปสู่การพัดพรากแบบจอลอ
เกิดความแตกร้าวรอนรานรานรอน

แก้ยังไง ทำไมเธอเกิดราศีพฤษภ
ถ้าเกิดว่าใครอยู่ราศีพิจิก
เปลี่ยนที่นอนเอาของเก่าในบ้านทั้งหมด
ไปบริจาค หมายถึงที่ไม่ใช้แล้วนะ
ทีนี้ราศีพิจิกษ์ก็
ต้องระวังในการกระทำเรื่องที่ผิดกฎหมาย

ราศีพฤศพเนี่ยไม่ได้ระวังอะไร

ต้องไปบอกหุ้นส่วนว่าเอ็งอย่าโกงข้าถ้า

ไม่ทุกวันนี้ถอดเขี้ยวถอดเล็บแล้ว อ๋อ
อึ้งอึ้งอะไรดีคิดไม่ได้เนี่ยคิดไม่ได้เลย กำลัง
กำลังคำนวณอยู่กำลังคิดคำนวณ

ข้อสุดท้ายต้องมีพรมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
เพราะฉะนั้นดาวเสาส่งผลเอฟเฟคแค่สองราศี
เดี๋ยวก่อนนะมันอีกข้อหนึ่งมันจะอาจจะดีได้สำหรับชาวราศีบาง
ราศีเช่นชาวราศีเมษเนี่ยมันจะมีสิทธิ์ทำให้เปลี่ยนงานเปลี่ยนชีวิต
แต่คุณที่เกิดในราศีเมษรู้ตัวหรือยัง
เพราะฉะนั้น เราไปดูกันที่ราศีเมษมีเมษอีก
ชาวราศีเมษจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากวันสงการสิบสี่เมษายนฮะ
เราจำได้ไหมราศีเมษคือราศีของ กรุงรัตนโกสินทร์ ประเทศไทยเป็นจุดเปลี่ยน ดวงเมือง
ที่เรียกว่าเชนเรามีการเปลี่ยนรูปแบบ
บริหารกิจกรรมกิจการระบบโทรทัศน์ระบบทีวี

การเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดความทุกข์บนรอยเปลี่ยน
ปีสองร้อยหกสิบเป็นปีที่
บนการเปลี่ยนแปลงของคนที่เกิดในราศีเมษ
จะมีความชัดเจนขอให้รู้ว่า
ไอ้สิ่งที่ทำมาถึงทางตัน
เปลี่ยนอย่ายื้อยุดกับสิ่งเดิม
ให้รู้ไว้ซะหมดทางแล้วสิ้นสุดหนทางแล้ว

ปุ๊บมันมันสามารถสตาร์ทนับหนึ่ง
แต่มันสามารถพุ่งไปสู่จุดร้อยจุดพันอย่างรวดเร็ว
มันพวงถึงความรักถึงอะไรด้วยไหมฮะ
มีคนเกิดราศีเมษถ้าคู่ไม่ใช่

ฟัน เออนี่นี่ อ๋อ อ๋ อนั่นไง ดูดูดูหน้าดูหน้าดู นี่คือเมษานะ ราศีเมษเมษนะฮะหัวเราะ ต่อไปเอาราศีอะไรดีฮะที่มีเอฟเฟกต์กับดวงดาว อุ้ย อ่า ราศีสิงห์เนี่ยแหละ สิงห์คุณมดดำแล้ว คนเกิดราศีสิงห์เนี่ย
ถูกราหูทับมาตั้งแต่ปีที่แล้วต้นปี
แล้วดำรงคงสภาพมาจนถึงวันที่สี่สิงหาคมปีนี้

ราหูเนี่ยอยู่โคจรจากราศีกันเข้าสู่ราศีสิงศ์เนี่ย
ทำให้ชาวราศีกันที่มืดมืดมนต์อนทการมาเกือบสองปีเนี่ย

พอต่อเมื่อประมาณสักต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย

จนถึงเดี๋ยวนี้ราหูมาทับคนเกิดราศีสิงศ์

มึนงงเบลอหลงโลภงุดหงิดเสียอารมณ์
ซ่อมรถซ่อมบ้านปวกกินบ้านลงแฟนลง

ในเมื่อคนเรานั้นมีความเป็นไปตามโลกธรรมแปด อืม
มีลาบเสื่อมลาบมียศเสื่อมยศเป็นของคู่กัน
มีทุกข์และมีสุขสลับสับเปลี่ยนกันไป
แล้วจะเป็นยังไงคะราศีสิงค่ะหลังสงการค่ะ

คือหลังสี่สิงหาไปแล้วถูกไหมฮะ
แต่ถ้าความลับเป็นความลับที่ไม่รู้ก็เป็นไปตามชะตากรรมที่เป็นไป
แปลว่าสี่สิงหาคมก็เปลี่ยนแปลง
แต่อันนี้รู้แล้วมดดำรู้แล้วแฟนรายการรู้แล้ว
แล้วคุณจะยอมเหลือไปถึงสี่สิงหา

เราเป็นผู้มีปัญญาก็ต้องรู้จักจะมุบจะเปลี่ยนแปลง

อาจารย์บอกว่าที่เรารู้เนี่ยไม่ใช่ว่าไปรู้เพราะอะไร

เขาทำใจไม่ได้ไง คือเขาทำใจไม่ได้ ไม่แล้ว อะไรใครใครใคร ใครทำใจไม่ได้ นี่ใช่ไหม
ก็นี่ทำใจไม่ได้ไง ทำใจไม่ได้ก็ก็ทุกข์ไป เออคุณก็ต้อง เขาดูดวงให้คนทั้งประเทศเขาไม่ได้มาพูดถึงฉันอีบ้า
เขาให้คุณเป็นตัวแทนของราศีสิงศ์

ราศีสิงศ์เนี่ยปัญหาที่มันจะเกิดแล้ว
บริหารจัดการยากไม่ว่าจะราศีใด

หากตัวเองคิดไปมีคนใหม่
คิดผิดศิลธรรมคิดไปมีใคร

เสื่อมแล้วในความเป็นผู้มีบารมีศีล
สิ่งใดทั้งสิ้นก็จะเข้ามาแต่โดยง่าย

วางวางเอาเวลามาทำมาทำหากินไม่มีคนรักไม่มีคู่รัก
ไม่มีเด็กอีหนูไม่เป็นไรมีเราเรายังอยู่ได้

ไม่มีงานไม่มีกินไม่มีงานไม่มีเงินไม่มีกิน

และเห็นชัดว่าหลังวันที่สิบสองมีนาคมถึงห้ากันยายน
พระหัสดีโคจรชึบมาสู่เรือนการเงินชาวราศีสิงศ์
ลูกหนี้ไม่เคยคืนเงินจะมาคืนเงิน

ต่อไปราศีของคุณกัญชัยกำเนิดพลอย

ราศีกรกฎเนี่ยมันมีจุดอ่อนข้อเดียวนะ
คือความเกรงใจใจอ่อนโลเล
เจ้าแห่งสิงคือพระอาทิตย์นั้นหนาเป็นประธานในสุริยจักรวาล
เจ้าแห่งกรกฎนั้นหนาคือพระจันทร์ องค์จันทรา
ความอ่อนความเย็นความเย็นความปรณีประนอมเป็นเรื่องดี
แต่ความอ่อนแอความเกรงใจความเยื่อนเยอะจะทำให้เราเสีย
ต้องระวังราหูเนี่ยในระยะเวลาประมาณปีครึ่งเนี่ย
ราหูโคจรเข้าสู่เรือนการเงินนับตั้งแต่วันที่สิบหกมีนาคมปีที่แล้ว
จนถึงสี่สิงหาคมปีนี้ชาวราศีกรกฎเนี่ย
ถูกราหูค้นทรัพย์ในเรือนการเงิน คือราศีสิงศ์
คือราศีสิงศ์เป็นเรือนการเงินของชาวราศีกรกฎ
เมื่อราหูมาค้นทรัพย์เนี่ยมันส่งผลให้มีเรื่องเสียเงินเสียทองถูกโกง
ให้มันทำบ้านทำไม่เสร็จฉกเงินไปซ่อมรถทำนู่นนี่นั่นเสีย บางอย่าง โด
เสียสิทำฉากซื้อจอมาวันเดียวแตกหมดเลย แล้วไงต่ออาจารย์ อาจารย์จะพูด
เอางี้นะ ในดวงชะตาของชาวราศีกรกฎเนี่ยนะ เดี๋ยวราหูจะโคจรเข้าทับเรือนชะตาหลังวันที่สี่สิงหาไปแล้ว
ราหูโคจรทับดวงชะตาใครเนี่ยมันจะมีเกณฑ์งี้นะหนึ่ง
เปลี่ยนบ้านย้ายงานเปลี่ยนรายการเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนครอบครัวอาจจะมีคู่คนใหม่มีแฟนคนใหม่
หมายถึงกัญชัยจะมีเมียใหม่เหรอ?
เผื่อซ่อเขาดูอย่าไปทายแบบนั้น เรารู้แบบนี้เราเป็นมนุษย์น่ะเราก็ต้องไต่ตรองสิ
เออเรารักคุณเมย์เรามีลูกคือมาอยู่ ตัวกูไม่ได้อยู่คนเดียวมีคนที่เรารักและผูกพัน อืม อืมอืม
มันก็ตั้งเป็นสมการแล้วก็ต้องไปบอกเมย์ว่านี่เธอหมอลักษณ์เขาทายว่า
ราศีกรกฎตั้งแต่วันที่สี่สิงหาคมนี้เป็นต้นไปมันจะมีเกณฑ์ถูกเมียทิ้งถูกแฟนทิ้ง
อย่าทำตัวให้มันสมกับที่ดวงมันเป็นนะ
อ๋อต้องไปขู่เมียเอาไว้ไปขู่เมียเอาไว้
ฉันมีดวงที่มีเคราะห์เธออย่าเป็นต้นเหตุแห่งเคราะห์
เพราะฉันจะรักเธอไม่เป็นต้นเหตุนั้น
แต่เรื่องเก่าของฉันนั้นมันอาจจะตามมาเช็คบินฉัน
เธอต้องเป็นเพื่อนร่วมแรงร่วมใจที่จะช่วยประคับประคอง
ครอบครัวเราไปสิเพราะเราเป็นครอบครัวเดียวกัน

อาจารย์ผมกลัวอาจารย์จะเส้นเลือดในสมองจะตีบ
ตอนนี้ อาจารย์อาจารย์ต้องใจเย็นๆนะ
ดวงอาจารย์เนี่ยอายุสี่แปดตายตอนนี้ไม่ตายไม่ตายคารายการ

คนเกิดในราศีทั้งสี่ราศีนะ

เมฆกรกฎตุลมังกรและสิง
ราศีเป็นราศีที่เมื่อจะยิ่งใหญ่จริง

หมายถึงว่าชีวิตที่รวยที่สุดมั่นคงที่สุด
ไม่ใช่พฤศพไม่ใช่มิถุนไม่ใช่กันไม่ใช่ธนู
มันต้องเป็นเมฆกรกฎตุลมังกรและสิง
นี่คือดวงประธานาธิบดีดวงประธานบริษัทดวงผู้ยิ่งใหญ่ในโลกนี้ทั้งนั้น

หนุ่มเป็นหนึ่งในดวงชะตานั้นนี่เป็นหนึ่งในดวงชะตานั้นถูกต้องไหม
เพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ประกอบพิธีกรสามคน
หนึ่งตุลนี่สิงนี่กรกฎโอ้โห
ดวงชะตาผู้ยิ่งใหญ่ในราศีจากราศี
รายการนี้ต้องเชิดต้องโชดช่วงชัชวาน
เพราะฉะนั้นดวงชะตาของหนุ่มกัญชัยนะและท่านที่เกิดในราศีกรกฎเนี่ย
ต้องเตรียมตัวที่จะเปลี่ยนแปลง
หนึ่งไปดูบ้านที่ปลวกกินบ้านไหมสายไฟมันต้องซ่อมไหม
ประกันอัคคีภัยทำหรือยังนี่คือการระวัง
ซื้อบ้านใหม่อยู่ ทำบุญเสริมดวงไหม เข้าใจไหม
ถ้าคิดว่าจะมีเคราะห์แล้วไปทำบุญแก้เคราะห์แต่เพียงว่ากลัวนะ
มันไม่ได้บุญหรอก มันต้องทำสม่ำเสมอด้วย
จิตศรัทธามันไม่ได้เกิดเพราะความกลัวแล้วไปทำ
เราต่อกันที่ ราศีกุมอะราศีต่อไป
ชาวราศีกุมเนี่ยมีเทพประจำตัวคือราหูสิบหก
เดือนมีนาคมปีที่แล้วจนถึงประมาณสี่สิงหาคม
ทีนี้ดาวประจำตัวชาวราศีกุมคือราหูเป็นประ
แปลว่าปูปูป่าป่าหมดแรงอ่อนกำลังคนเกิดราศีกุมเลยเกิด
เบื่อเซ็งหมดอารมณ์นะ
จอดับชีวิตมันเหมือนจอดับ
แต่พอหลังจากวันที่สี่สิงหาคือหลังจากสงกราน
มันจะเริ่มพลิกฟื้นไปแล้วนะถึงไปนับนะภารกิจสิบสี่สิบเมษา
ไปถึงสี่สิงหาเนี่ยเป็นภารกิจเขาเรียกก่อร่างสร้างตัว
เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงเริ่มจะเป็นหนี้เริ่มจะกู้ซื้อบ้านซื้อรถ
อะไรอย่างนี้ลุยเลย ทำได้
ชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรเนี่ยจะเห็นได้ว่า

ชาวราศีมังกรมีดาวพฤษฎีโคจรเป็นมรณะ

เบื่อเซ็งหมดอารมณ์
บริวารเป็นพิษหงุดหงิดเสียเงิน
โกงมีค่าใช้จ่ายแบบเกิน
ในสิ่งที่ตัวเองถูกเอาเปรียบ

แต่พอหลังจากเข้าต้นปีสองร้อยหกสิบมานี่นะ
พระรหัสบดีโคจรชึบเข้าเรือนการงาน

หลังจากวันที่ ก็ คือที่ผ่านมาเนี่ยแหละ ถูกต้องไหมฮะ สิบสองมกราคมที่ ผ่านมาถูกต้อง แล้วพอไปจนถึงสิบสองมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย มัน อืมอืม ฮะ
ก็จะเริ่มมา set up อะไรใหม่ๆเหมือนมีกำลังใจมีแรงบันดาลใจแต่หลังจากนั้นมันก็จะมีคนมารับงานรับช่วงบริวารจะช่วยเหลือเกื้อกูลทุกอย่างมันจะเดินหน้าหมดแล้วพอเข้าสิงหากันยามันก็จะเกิดสิ่งใหม่ๆเรื่องการงาน
ที่จะคึกคักเดินหน้าแต่เรื่องของความรักมันจะมีปัญหาว่า
ของชาวราศีมังกรมันอาจจะไปหลงใครหรืออาจจะมีเหตุกรรมนำพามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับชาวราศีมังกร
ชาวราศีมังกรที่เป็นสุภาพบุรุษก็ระวังถูกปั้มถูกขืนใจ
ที่เป็นสุภาพสตรีก็ระวังถูกยัดเยียดความเป็นสามีหรือภรรยา
อยากโดนบ้างจังเลย อยากโดนขืนใจบ้างจังเลยเกิดมาไม่เคยโดน
แต่อธิษฐานเอาไว้ขอให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับเราโดยเฉพาะสามีหรือภรรยาเรา
มันจะเกิดอาการที่ว่าชาวราศีชาวราศีมังกรเนี่ยคู่มันจะเกิดอาการหื่นผิดปกติ
เพราะราหูมะเร็งไง มันจะเกิดอาการหื่นมีอาการแบบกระหาย
นะเมื่อสักครู่นี้อาจารย์ลักษณ์ก็ได้มีการพูดถึงดวงดาวไปแล้วสองดวงดาวด้วยกันนะครับ

คือดาวพระรหัสบดีถือว่าเป็นประธานแห่งโชคลาภและความสำเร็จ
ในห่วงประมาณปีสองพันหกสิบเนี่ยดาวพฤษฎีโคจรทับเรือนชะตาของชาวราศีตุล
แน่นอนสรรพมงคลบุญที่ชาวราศีตุลเคยทำไว้
กระตันยูจงรักพักดีซื่อสัตว์สุจริตขยันมุ่งมั่นสร้างบุญกริยาทุกประการ
มันจะแสดงผล ให้ชาวราศีตุลได้รับผลและบุญนั้น
ไม่ใช่พระราชดีมาถึงตัวแล้วตัวเองนอนรอไม่ทำอะไร

ผมก็เกิดราศีตุลเหมือนอาจารย์ไม่เห็นดีเลย

และแถมบางคนได้แต่เตรียมไม่เตรียมผ้าขาวบางไว้กรองน้ำ
กูไม่ได้น้ำบริสะอาดบริสุทธิ์ใช่ไหมมันต้องละเอียด
ทำยังไงมากกว่า ถูกต้องเพราะฉะนั้นโหราศาสตร์ก็เป็นเครื่องมือบอกสถิติดังนั้น
ราศีตุลจากนี้นะใครไม่มีคู่ก็จะมีคู่ อย่าง อาจารย์อาจารย์ไงอาจารย์ยังไม่มีคู่ อาจารย์บอกเลย อาจารย์บอกอาจารย์ยังไม่แต่งงานผมว่าอาจารย์ อาจารย์
นะคราวนี้หนุ่มอย่ามายัดเยียด

เป้าของอาจารย์ไม่ใช่เป้าในเรื่องของคู่

งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข

ไม่มีงานไม่มีเงินจะมีสุข

ไม่มีคู่ไม่มีคนรักไม่เป็นไร

เพราะฉะนั้นเรากลับมาที่ราศีตุล
คนไม่มีคู่ก็จะมีคู่

มีผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมได้เลื่อนขั้นเลย

ดีมากราศีหนึ่งเลยนะเป็นห่วงเวลาที่ดี

ดวงชะตาจะดีสอดต่อเนื่องกับชาวราศีตุล

แปลว่ากันดวงชะตาก็จะมีคู่

ขั้นก็จะเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานก็จะไปได้ดี
เพราะฉะนั้นประกันกับตุลไปด้วยกันเลย อ๋อ

ในสิ่งที่เกิดนั้นไม่เท่ากันทุกคน

จะดีตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็ไปสิ้นสุดเมื่อไหร่ หนึ่งปี
เต็มกลางปีสองร้อยหกสิบเนี่ยชัดเลย

เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาอาจจะดีไปตั้งแต่สิบสี่เมษา

แน่นอนคนเรามันก็ต้องมีทุกข์และสุขสลับกัน
แต่ถ้าเกิดมันจะเกิดเหตุเพศภัย

มันเป็นเรื่องที่บริหารจัดการได้นี่

ก่อนหน้านี้ได้รับเคราะห์พร้อมกับชาวราศีกัน
เพราะถูกราหูทับกันเล็งมีน
ในช่วงประมาณเมื่อสองสามปีที่ผ่านมา

ความรักหลับตาทายก็ได้ต้องเลิกกับคนรัก

ห่วงเวลานี้นะหนึ่งงานใหญ่เข้ามา

ถ้าเกิดมีกำลังใจและไม่อยู่กับที่

แรงปรารถนามันจะดึงบุญมาใช้
บุญอันเกิดจากดาวจะเกื้อกูลให้เป็นไป

หลงตัวมันดีจนลืมดีจน หลง อ๋อบุ๊กโกะ

ในสิบสองราศีเนี่ยจะเป็นห่วงราศีมิถุนมากที่สุด

เราเห็นคนที่เป็นราศีที่โลเลที่สุด
ราศีที่เป็นราศีที่ยึกยักษ์ที่สุด

ราศีที่เป็นคนสองเพศอยู่ในร่างเดียวกัน

เฮ้ย อาจารย์ไปตรงนู้นก็ได้

ปัญหาทุกปัญหามันคือเรื่องสนุกนะ เพราะหนึ่งอะไรรู้ไหม ชีวิตของคนเราจะดีถ่ายเดียวได้อย่างไร บางทีอะไรรู้ไหม ไอ้วันที่คุณกำลัง อืม
ทุกข์เนี่ยคุณทดท้อแล้วบ่นนะ แต่วันที่ผ่านมาอย่างผมเนี่ย
นั่งมองสิ่งที่ผ่านมาวันหนึ่งโทษทุกอย่างเลย
พ่อแม่ทำไมเกิดมาจนให้เราไม่มีโอกาสได้เรียนสบาย
เราต้องไปเป็นยามเด็กเสิร์ฟคนละรถ วันนี้นะ
ขอบคุณพ่อแม่ที่จนทำให้เราได้ใช้ความเป็นคนได้สมบูรณ์ อืม
ทำให้เราได้ต่อสู้ชีวิตขอบคุณที่เราไม่มีอะไรเลย
จะได้ไม่มีใครบอกได้ว่าพ่อพ่อเองรวยแม่งรวย
นี่คือสิ่งที่เป็นคุณค่าเพราะฉะนั้นคนวัยสี่สิบหกเนี่ยจะสอนคุณว่า
ชาวราศีมิถุนเวลานี้เนี่ยนะ คุณเนี่ยจะต้องตั้งสติให้ดี
เพราะมันจะมีดาวราหูมาประกบ หน้า อยู่ในเรือนการเงินเรียกว่าราหูค้นทรัพย์ อืมครับ
แล้วถูกดาวเสามะเร็งตึงเล็งดวงชะตา
เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนเนี่ยจะมีเกณฑ์ทั้งมีปัญหาในเรื่องของการเงิน
และมีปัญหาในเรื่องของหุ้นส่วนและคู่ครอง
เพราะชาวราศีมิถุนถ้ารู้อย่างนี้นะตั้งสติแล้วสู้กับมัน
สู้เท่าที่จะสู้ได้แต่อย่างหนึ่งต้องไม่เสียไปคือกำลังใจนะ
ความเป็นคนดีเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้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

อย่าไปคิดมันว่าต้องเท่านั้นต้องเท่านี้

โอกาสได้ทำคือโอกาสที่คิดจะทำ

ครบทั้งสิบสองราศี

บางราศีก็ต้องระวังบางราศีก็ต้องเรียกได้ว่า

อาจารย์เดี๋ยวเส้นเลือดในสมองไม่ได้ เอ้ย
นี่สงการนะผมจะพูดให้ฟังนะ
ยังไม่จบยังไม่จบ ยังไม่จบ ไม่ใช่ ยังไม่จบ แล้วจบแล้ว

คุณเคยล่วงเกินต่อบีดามารดาครูอาจารย์ใช่ไหม

เอาพวงมาลัยดอกไม้ไปเข้าไปกราบท่าน

กายกรรมสาม วจีกรรมสี่มโนกรรมสาม
กรรมที่เกิดจากกายวาจาและใจ

และเคยไปล่วงเกินผู้มีบุญพระคุณเจ้า
เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินที่รู้เท่าไม่ถึงการอดีต
ลูกขอให้พ่อแม่ที่มีชีวิตอยู่
จงอโหสิกรรมแทนให้ลูกด้วยเถิด

พ่อแม่เอามือลูบหัวลูกอโหสิกรรมลูก

หาผู้หลักผู้ใหญ่ไปกราบขอขมาลาโทษ
นี่แหละฮะมูขั้นเทพจริงกับอาจารย์ลักษณ์เลขานิเท

สะดุ้ง เลย หกกันยายนชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลง

โอเค

ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้ววันนี้นะครับเวลาของเราก็หมดแล้วนะครับ

สวัสดีครับ